คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข่าวคราวของนักแสดงสาวคนสวยอย่างมิ้นท์ชาลิดากันบ้างนะคะ
ก็ได้โอกาสดีค่ะเธอเดินทางมาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ก็เลยอัปเดตเรื่องราวความรักของเธอรวมไปถึงเรื่องราวมิตรภาพของแก๊งล่ม
ว่าจะกลับมารวมตัวกันได้หรือเปล่าค่ะ
หอบเอาไอศกรีมสุดอร่อยมาสวัสดีปีใหม่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

พร้อมกับยอมรับว่าในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ชีวิตได้จัดการหลายเรื่องมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านใหม่ที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่
หรือการรับละครสามเรื่องในปีเดียวกัน
ทำให้เธอต้องมีวินัยในตัวเองอย่างสูง
ธุรกิจไอศกรีมก็กำลังเดินหน้าไปได้สวยอีกด้วย
แต่เห็นงานมารุมมาตุ้มแบบนี้เรื่องหัวใจสาวมิ้นก็ไม่น้อยหน้า
เรียกว่าระดับความหวานกับหนุ่มภูผาก็มีลุ้นชวนจิ้นไม่เบา
ซึ่งเจ้าตัวเปรยด้วยนะคะว่าตอนนี้หนุ่มภูผาเขาเริ่มฝ่าด่านคุณพ่อได้แล้ว
ก็ดีเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ได้ทำบ้านใหม่ด้วยค่ะ
แล้วก็ได้ถ่ายละครสามเรื่องในปีนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน ในในเวลาเดียวกัน
แล้วก็บวกกับเปิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาเป็นไอศกรีมด้วย ก็เป็นอะไรที่ท้าทายครบรสเลยค่ะ
บาทเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจตัวเองอะไร
สนุกมากค่ะสนุกมากโชคดีที่ได้ทีมดีปัญหามันก็เลยไม่เยอะ
ปี้ในทุกวันแล้วก็โอเคกับตรงนี้เราก็แฮปปี้แล้วค่ะเอาแค่ปัจจุบันพอ
จริงมิ้นยังไม่ยังไม่อยากไปโฟกัสถึงตรงนั้นเพราะว่าเรายังเด็กมากทั้งคู่ในอนาคตข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็เลยค่อยๆให้มันเป็นค่อยๆไปค่ะ
ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นค่ะคุณพ่อก็เห็นเห็นความตั้งใจของเขาแต่ว่าก็ยังต้องอีกเยอะค่ะ
เรื่องดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะกระแสข่าวเกาเหลาของแก๊งเพื่อนซีก็ดูคลี่คลายตามไปด้วยซึ่งสาวมิ้นเผยว่าเธอรู้สึกสบายใจขึ้นที่ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่โอกาสที่แก๊งล่มจะกลับมารวมตัวปาร์ตี้เช่นแต่ก่อนคงต้องรอคิวแต่ละคนว่างตรงกันก่อนค่ะ
มันคิวทุกคนนะ ยากมากอย่างมินละครสามเรื่องอะค่ะพี่มินว่าแต่ละคนคงคิวแน่นจริงๆอะอย่างมินกับกี้จะเจอกันอย่างเงี้ยนัดกันคาดแล้วคาดอีกมันมันยากค่ะเป็นไปได้ยาก เป็นเรื่องในในทิศทางที่ดีมันก็ มันก็ถือว่าดีกับทุกฝ่ายด้วยค่ะเราไม่ยึดติดกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของอดีต
ค่ะถ้าเครียดก็เครียดแค่ตอนช่วงแรกแต่พอหลังจากนั้นก็สังเกตได้เลยมิ้นว่าจะใช้ชีวิตให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุขจากการให้สัมภาษณ์ฟังดูแล้วเธอค่อนข้างเป็นคนที่จะคิดบวกเหมือนกันนะใช่ปัญหาในอดีตก็ไม่เก็บมาใส่ใจอะไรนะครับส่วนแฟนคลับที่กำลังลุ้นเรื่องของแก๊งโล่มเนี่ยตอนนี้